ดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเขาบอกว่าน่าจะเป็นสิบหกปีแห่งความแบบขุมนรกเลยอะ
เด็กวัยห้าขวบถูกลักพาตัวไปจากแม่
กักขังหน่วงเหนียวอยู่ในบ้านถูกใช้แรงงานเยี่ยงธาตุ
ถ้าทำงานไม่ถูกใจไม่ได้ตามที่สั่งก็จะไม่ได้กินข้าว
ขวบจน ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ล่าสุดหนีออกมาแล้วก็มาแจ้งความร้องทุกข์ได้
จับตัวนายจ้างโหดคนนี้ได้แล้วด้วยนะคะ
พลตำรวจตรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
พร้อมด้วยตำรวจสพศรีราชาค่ะ
บุกไปจับตัวนางสาวกีต้าซิงอายุสี่สิบสามปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับนะคะมีบ้านพักอยู่ที่ตำบลบางพระ
ข้อหาที่เธอโดนก็คือกักขังหน่วงเหนียวทารุณกรรมต่อร่างกายหรือจิตใจเด็ก

คือสิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะมีผู้หญิงคนนึงชื่อนางสาวพลอย
อายุยี่สิบเอ็ดปีสัญชาติไทยอินเดียพร้อมกับเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์จังหวัดชนบุรี
มาแจ้งความร้องทุกข์นะคะบอกว่าเธอเนี่ยถูกนางสาวกีต้าซิงคนนี้
วงเหนียวกักขังใช้งานเยี่ยงธาตุตั้งแต่อายุห้าขวบค่ะ
ย้อนกลับไปปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกแม่ของนางสาวพลอยเนี่ยนะ
สมัครงานเป็นแม่บ้านของนางสาวกีต้าซิงนี่แหละ
ระหว่างนั้นแม่นางสาวพลอยทำงานทำงานอยู่แล้วก็อะ
อยากจะย้ายออกจากงานแล้วแต่นางสาวกีต้าซิงไม่ยอมค่ะ
ลักพาตัวนางสาวพลอยในวัยเพียงแค่ห้าขวบเนี่ยไปซ่อนไว้ที่บ้านญาติ
จากนั้นก็กักขังหน่วงเหนียวใช้งานให้ออกไปขายของตามตลาด
วันไหนไม่ไปก็จะถูกทำร้ายร่างกายหรือไม่ให้กินข้าว

เรื่องต้นตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหานะคะ
แต่นางสาวกีต้าซิงยังคงให้การภาคเศษอยู่
คือรับครึ่งไม่รับครึ่ง
เดี๋ยวไปดูกันต่อในชั้นของพนักงานสอบสวน
ว่าจะเค้นจะรีดอะไรออกมาได้บ้าง
แล้วไปสู้ในชั้นศาลว่าคุณจะรอดหรือเปล่า
ปีแห่งความหลังทั้งทุกข์แล้วก็ขมขืนนะ